ข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าส่งกำลังใจมาด่วนเลยค่ะ
เป็นกำลังใจกองโตให้คุณแตงโมนิดานะคะ

ก่อนหน้านี้นะคะสัปดาห์ก่อนเจอพี่นักข่าวนะคะ
เธอก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เจอมรสุมชีวิตหนักมาก
คุณพ่อโสเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีนะคะกำลังป่วยค่ะ

ล่าสุดวันนี้ค่ะไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปรากฏว่าคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากจริง

ค่าเลือดเนี่ยเหลือแค่สามร้อยแล้วคุณพ่อคุณพ่อมีอาการมีอาการปวดที่หลังด้วยนะคะ
ขอคำแนะนำจากฟอลลอเวอร์ต่างค่ะ
แล้วก็มีหลายคนแนะนำให้ผ่าตัดให้ทำคีโม
แต่บางคนก็ไม่แนะนำนะคะเธอจึงอยากถามความเห็นจากคนที่มีประสบการณ์นะคะ
ซึ่งนอกจากคำแนะนำแล้วนะคะเพื่อนพี่น้องต่างนะคะ
ก็มาให้กำลังใจโอ้โหมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
อยากให้คุณพ่อโสนะคะแข็งแรงอาการดีขึ้นในเร็ววันเป็นจำนวนมาก
คุณพ่อโสเองก็โพสต์ไอจีนะนางก็ยังชูนิ้วอยู่สู้นะคะ

ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้โทรสอบถามไปที่สาวแตงโมนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าหลังจากที่โพสต์ไปก็มีคนโทรมานะคะอินบล็อกมาด้วย
คำแนะนำเยอะมากนะคะส่วนตัวเนี่ยก็คือต้องไปผ่าตัดอยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าคิดว่าการทำคีโมเนี่ยจะทำให้คุณพ่อป่วยหนักกว่าเดิม
เพราะว่าอายุเยอะแล้วไงนะคะก็ต้องยังไงก็ตามแต่พรุ่งนี้ค่ะ
ก็จะพาไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาเช็คดูว่าจะผ่าตัดตอนไหนนะคะ
แล้วจะทำคีโมเนี่ยไหวหรือเปล่าแต่ถามคุณพ่อเนี่ยใจสู้นะคุณพ่อโส
สู้แน่นอนแต่เห็นดูก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากภาพเลยนะคุณพ่อเนี่ยผอมลงไปเยอะ
น้ำหนักตอนนี้เหลือแค่สี่สิบกว่าเองน้ำหนักน้อยมาก
เอาเป็นว่าเลือกทางรักษาให้ดีที่สุดและที่สำคัญยาที่สำคัญที่จะรักษาได้ดีที่สุด

นะคะก็ส่งกำลังใจให้เธอด่วนได้เลยค่ะ